ผมมองว่าไม่ใช่เรื่องของผมมากกว่าครับ
แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เป้าหมายของเราคือเรา
เราอยากจะให้ทุกคนมาช่วยกันเติมในสิ่งที่เราขาดครับ
มันเป็นสิ่งที่ผมไม่สามารถทำคนเดียวได้
คำตอบว่าสัตว์ทะเลอนาคตของทะเลบ้านเรา
สิ่งแวดล้อมบ้านเราอากาศบ้านเรา
มันจะเป็นยังไงคำตอบอยู่ที่พวกเราทุกคนว่าจะช่วยกันไหม
โครงการนี้คือเป็นการต่อยอดจากเก็บรักหรือว่า
มันก็คือเป็นเหมือนเป็นเหมือนภารกิจพิเศษครับที่เพิ่มขึ้นมา
พอระหว่างที่เราได้เก็บเราได้รู้ว่า
ผลกระทบมันร้ายแรงขนาดไหน
ระบบนิเวศทางทะเลสำคัญมากนะครับ

ป่าให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ทะเลกำลังกำลังแย่
สัตว์ทะเลหลายชนิดเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์
อาหารน้อยลงเรื่อยนะครับ
ถ้าปล่อยไปแบบนี้ แย่แน่ครับ
สิ่งที่จะทำได้คือเราคงต้องช่วยกัน
คนไทยทุกคนคงต้องหันหน้ามาช่วยกัน
ดูแลทำให้ทำให้มันกลับมาดีครับผม
เก็บรักคือเราก็ยังทำอยู่ใช่ไหม
ครับแต่ว่าช่วงช่วงนี้ คงต้องเน้นไปที่การซ้อม
คือทะเลอย่างที่ผมบอกนะครับ ทะเลเป็นต้นกำเนิดครับ

แต่ทะเลเป็นปลายทางของขยะทุกชนิดบนโลกเหมือนกัน
ดังนั้นถ้าเราจะทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้คนหันมาสนใจในเรื่องของระบบนิเวศของทางทะเล
หันมาว่าสัตว์ทะเลเจอกับปัญหาอะไรบ้าง
ผมคิดว่าเราเลยอยากใช้กิจกรรมทางทะเลสะท้อนไปถึงทุกๆคนให้ทุกคนมาช่วยกัน
ซ้อมเยอะขนาดไหนอะคะ
ก็ ซ้อมมาเจ็ด
ก็เลยต้องสลับมันต้องสลับไม่งั้นกล้ามเนื้ออาจจะอาจจะพังครับ
ก็เลยต้องไปเรียนเพิ่มกับฟรีสไตล์ครับ แต่ก็มีทีมคอย support ช่วยเหลือ มีครับ
มีครับก็ทีมจะมีทีมครูฝึก ที่อยู่กับเรานะครับก็จะสลับกันไหว้ประกบ
แล้วก็มี ทีมพายเรือคายักษ์ก็เป็นกลุ่มของพวกเรานี่แหละที่ช่วยกันครับ
คุณแม่ก็รู้แทบจะพร้อมๆกันกับทุกคนครับ เพราะว่าไม่อยากให้ท่านเป็นเป็นห่วงด้วย
แต่ว่าท่านก็เข้าใจแหละครับว่า ส่วนรวมสำคัญกว่าส่วนตัวครับ
เราคิดถึงอันอันความอันตรายไหมฮะในการว่ายด้วยระยะทางด้วยความท้องทะเลแล้วสุขภาพเราจะไหวใช่ไหมกับการ พร้อมเองพี่ เออเรามี
เราทำได้แค่เตรียมร่างกายให้พร้อมที่สุดเท่าที่เราจะทำได้

ไม่ต้องแค่เอา ไม่ต้องว่ายน้ำในทะเลเกือบร้อยกิโลหรอกครับ
เราเดินข้ามถนนเราเดินเราใช้ชีวิตธรรมดามันก็อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด
แต่ว่าอยากให้พวกเราสนใจ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากกว่า
ผมคิดดีแล้วว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตาม

มันคุ้มสำหรับ ลูกหลานเรา คุ้มสำหรับ
คนไทย ของเรา ตอนนี้เตรียมตัวยังไงบ้างพี่โนซ้อมวันละกี่ชั่วโมง
ครับก็คือว่าถ้าเราไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตนะครับ

คือตอนนี้เราไม่ได้รับงานเลยไม่ได้รับงานเพิ่ม
แต่ว่างานที่เราล็อกไว้แล้วก็คือต้องล็อกครับ
ตอนนี้ก็จะประมาณอาทิตย์หนึ่งผมจะซ้อมประมาณสี่ สี่วัน
เช้าเย็นนะครับแล้วก็อีกสามวันก็จะเป็นงานที่รับไว้แล้ว
ต้องไปถ่ายละครต่างจังหวัดไปทัวร์คอนเสิร์ตครับ
จริงๆแปดสิบกว่ากิโลมันกินระยะทางเอ่อระยะเวลากี่วัน
คือ แปดสิบ กว่ากิโลเนี่ยมันเป็นแค่การประมาณคร่าวๆนะครับ
ที่เราขีดเส้น แต่การว่ายน้ำจริงมันไม่สามารถจะไหว้เป็นเส้นตรงเหมือนเรือได้
ดังนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับ กระแสน้ำขึ้นอยู่กับลมด้วยนะครับ
ครับเราทำหน้าที่ก็คือเราซ้อมให้เต็มที่
เรียกว่าเป็นการ นี่ต้องปรึกษาทีมผู้เชี่ยวชาญไหมพี่โน่ว่าเออระหว่างนี้เราจะต้องแบบดูแลตัวเองยัง ไง มีครับ
หลายหลายคนที่มาช่วยกันนะครับ

ครับ นี่ว่าครั้งนี้คือการท้าทายที่สุดในชีวิตเลยไหมพี่ ครับ
ความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่มันไกลขนาดไหน

พวกเรากำลังจะช่วยกันทำอะไร
พวกเราทุกคนไม่ใช่แค่พวกเรา

ว่าเราจะช่วยกันทำให้

สัตว์ทะเลที่ได้รับผลกระทบจากเรามาตลอดระยะเวลาหลายสิบปี

พี่โน่ทำไมเลือกเส้นทางสุราษฎร์สมุยอะคะ ครับก็คือว่า
สุราชเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อทางด้านการท่องเที่ยว

ส่วนสมุยเป็นเกาะที่ทั่วโลกรู้จัก
เราอยากจะใช้จุดสองจุดนี้เป็นการเชื่อมกัน

ในตลอดระยะทางผ่านเกาะหลายเกาะ
แล้วเกาะต่างได้รับผลกระทบจากขยะพลาสติกจากขยะทะเล
ผมก็เลยคิดว่าเส้นทางนี้น่าจะเป็นเส้นทางที่บอกเล่าเรื่องราวได้ดีที่สุด
กับเป้ายอดบริจาค ห้าสิบ ล้านบาท
คิดว่ายากไหมคะสำหรับการที่เราทุ่มเทขนาดนี้อะไร

แล้วก็มีหลายคนที่เป็นห่วง
แต่ว่า ยังไงยังไงเราต้องลองดูครับ

ล้านนี่มันจะ cover ทั้งสัตว์ดูแลรักษาสัตว์ทะเล
มันคือช่วยได้เยอะขนาดไหนฮะ ก็

แค่นี้ก็ขาดกันเกือบหมดแล้วครับ
ดังนั้นถ้าเราช่วยได้ทั้งสองฝั่ง
รวมถึงไม่ใช่แค่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ทะเล
แต่โรงพยาบาลของคนที่อยู่ตามเกาะตามชายฝั่งด้วย
บางศูนย์อนามัยบางโรงพยาบาลขาดเตียง
ขาดเครื่องปั๊มหัวใจ

มันจะสามารถทำให้ทุกอย่างที่เราพูดมา
ช่วยเหลือตัวเองได้ช่วยเหลือได้จริง

ผมกล้าคาดหวังไหมว่าเราจะต้องได้

ผมไม่กล้าคาดหวังผมรู้ได้แค่ว่าผมต้องลองทำดู
โตโน่ครับแต่ละวันเราวางแผนที่จะว่ายวันละกี่กิโล ครับ

ก็เฉลี่ยนะครับมันจะอยู่วันละประมาณ
ไม่ต่ำกว่า ห้าจุดห้า ถึง สิบ กิโล นะครับ

แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่า
เรากำหนดเรื่องของคลื่นลมกระแสน้ำไม่ได้
ดังนั้นเราได้แค่ประมาณ
ครับ สิบแปดวันมีวันพักไหมคะหรือว่า มีครับ

คุณหมอแนะนำว่าให้ไหว้สี่วันพักหนึ่งวัน
เพื่อ ให้น้ำเกลือหรือตรวจค่าเลือด
ค่าไตอะไรอย่างนี้ครับมันก็จะมี
ที่เราต้องที่คุณหมอเขาต้องระวังครับ
ในเรื่องของไตวายในเรื่องของ heat stroke แมงกะพรุน แล้วก็เรื่องของกระแสน้ำ
หมายถึงว่าสมมุติว่าเราว่ายไปห้าโล mark ตรงจุดไหนวันต่อไปมาเราก็จะเริ่มจากจุดนั้น
ใช่ครับแล้วก็เรานอนบนเกาะ เรานอนตามตามจุดต่างตามเกาะต่าง
แล้วก็พยายาม คือมันเป็นการไปโดยที่ไม่ใช้เครื่องมือครับ
ดังนั้นเรือเราก็จะใช้เรือพายเป็นตัวประกบ ทีมว่ายว่ายประกบ
แต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรฉุกเฉินเราจะมีเรือเร็วที่เอาไว้ช่วยในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น
ครับ พี่ว่าค่ะนอกจากว่าเราจะช่วยแบบ
สัตว์ทะเลอะไรอย่างนี้แล้ว สิ่งหนึ่งที่พี่หวังก็คืออยากให้ประเทศเราติดหนึ่งในสิบประเทศที่สะอาดที่สุดในโลกด้วยใช่ไหม ก็ยังหวังอยู่ ครับ
หวังนะครับเพราะว่าอย่างตอนตอนเมื่อต้นปีที่แล้วที่เริ่มเก็บ
มันมองเป็นเรื่องแบบเป็นไปไม่ได้ครับเพราะตอนนั้นเราอยู่อันดับที่ห้าอันดับที่หก
ของประเทศที่ทิ้งขยะพลาสติกลงทะเลมากที่สุดในโลก
แต่ว่าแค่ระยะเวลาปีเดียวจากการที่เราช่วยกันพี่ช่วยลงข่าว
เราอยู่อันดับที่สิบแล้วครับแค่ปีเดียวเรากำลังจะหลุดจากหนึ่งในสิบ
แต่มันหยุดไม่ได้ เพราะประเทศอื่นเขาก็ต้องทำเหมือนกัน
แล้วเรื่องของโลกร้อนเรื่องของสิ่งแวดล้อมมันคือภาวะเร่งด่วนอันดับหนึ่ง
ของทุกประเทศที่เขาซีเรียสกันในตอนนี้
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของลูกหลานเรา มันเกิดขึ้นแล้วในตอนนี้ครับ
การที่เราต้องเห็นลูกหลานเราใส่หน้ากากตัวเราเองใส่หน้ากาก
ภัยพิบัติต่างๆที่มันเกิดขึ้นเราเราคงต้องทำอะไรสักอย่าง
อันนี้มีแบบพี่น้องดาราหลายๆคนมาร่วมแคมเปญเหมือนกันพี่โน่ ครับ
ครับผมต้องขอบคุณมากขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ที่สละเวลามา
บางคนมาช่วยเก็บขยะบางคนจะมาร่วมในการเอ่อ
คือในระหว่างที่เราไหว้นะครับ บนบกจะมีกิจกรรมเก็บขยะ
ควบคู่กันไปด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ จะมาช่วยเหลือกันในครั้งนี้ครับ
น้องอย่างน้องขออนุญาตไปทางน้องลิชา มีแบบ react อะไรไหมพอรู้ว่าเอ้ยพี่โน่จะแบบว่ายน้ำเลยนะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็
เป็นห่วงเขาก็เป็นห่วงแต่ว่า
ผมก็บอกกับทุกคนนะครับเรื่องนี้เพื่อนนักแสดงเพื่อนดารานักร้องทุกคน
ว่าเราจะทำสิ่งนี้แต่ว่าทุกคนก็มาช่วยด้วยใจครับ

เรื่องของผมไม่สำคัญ
เรื่องส่วนรวมเรื่องสิ่งแวดล้อมสำคัญกว่าเยอะครับ

แต่ตอนบอกแรกๆนี่น้องแอบแบบ น้องห้ามเลยไหมน้องตกใจ
ห้ามบ้างไหม มันอุ้ยมันใหญ่ไปไหมอะไร
เขาก็คงทราบแหละครับว่าเราตัดสินใจแล้ว

คุณแม่ก็ คุณแม่ก็ ทุกคนก็ เอานะครับ

แต่ว่าไปช่วยทำกิจกรรมเก็บขยะหรือว่าเป็นพิธีกรภาคสนาม
มันมันไม่ได้จะจัดแค่ที่สุราชกับสมุยนะครับ
ที่กรุงเทพก็จะมีด้วย
ก็จะควบคู่กันไปใครที่มาช่วยได้ในสถานที่จริงก็ช่วยในจุดช่วยในส่วนของตัวเอง
ครับ ให้พี่โน่ฝากหน่อยไหมว่ามันจะบริจาคหรือจะช่วยกันยังไงบ้างกับกิจกรรมนี้เริ่มเมื่อไหร่อะไรยังไง ครับ
วันแรกที่จะเริ่มไหว้ก็คือวันที่ สิบเก้า มีนาคม
เป้าหมายคือให้ถึงในวันที่ ห้า เมษายน
ช่องทางที่จะบริจาคผมผมจำตัวเลขไม่ได้ผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยอันนี้ก็ได้มีข้อมูลอยู่แล้ว ครับผมครับ
ก็สามารถร่วมบริจาคได้เลยตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นวันแรกไปจนถึง วันที่ถึงเลย
ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันครับอย่างที่ผมบอกว่า
ความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่า ไม่ได้อยู่ที่ผมหรอกครับ
ความสำคัญอยู่ที่พวกเราครับช่วยกันทำให้
อนาคตของสิ่งแวดล้อมอนาคตของสัตว์ทะเลมัน
มันไม่เป็นแค่มันไม่เหลือแค่ชื่อไม่เหลือแค่ภาพถ่าย

เพื่อตัวเราเองเพื่อลูกหลานเราเพื่อแผ่นดินเรา